ติเหตุกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นกลางกรุงเทพเลย
โดยเฉพาะเรื่องของการที่หลังจากนี้ไปเราข้ามถนนเนี่ย
ใช้ทางม้าลายเราจะยังคงปลอดภัยอยู่หรือเปล่า
เป็นกรณีการเสียชีวิตของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ
ชื่อว่าคุณหมอกระต่ายค่ะคุณหมอกระต่าย
ชนบริเวณทางม้าลาย ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เรื่องนี้พูดถึงมากค่ะในโลกโซเชียลมีเดีย
ย้อนเหตุการณ์เกิดขึ้นศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา

ขณะที่แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุล
หรือคุณหมอกระต่ายเป็นจักษุแพทย์
และคุณหมอรามาธิบดีรุ่นที่ สี่สิบสอง
เดินข้ามทางม้าลายหน้าโรงพยาบาลค่ะ
สถาบันโรคไตภูมิราชนครินถนนพญาไทย
ไบท์ยี่ห้อดูคาติสีแดงวิ่งมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
ชนคุณหมอกระต่ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน

ยศสิบตำรวจตรี
หลังจากที่หมอกระต่ายเสียชีวิตเพื่อนหมอคนหนึ่งค่ะ

บอกว่าเพื่อนเดินข้ามทางม้าลาย

พุ่งมาชนจนเพื่อนเสียชีวิตค่ะ

หากรถคันใดมีภาพบันทึกเหตุการณ์

ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสน
หัวหน้าห้องปฏิบัติการนิติเวชศาสตร์

โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอ

พร้อมทั้งลงภาพจัดการงานศพ

การที่คนรู้จักเสียชีวิตแบบกระทันหัน

เคยประสบกับตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนเพื่อนร่วมรุ่นรามาเสียชีวิต

ตอนนั้นทำใจได้โดยการจดจำสิ่งดี

ต่างให้สังคมเหมือนที่เพื่อนคนนั้นเคยทำ
ส่วนสาเหตุได้สิ่งที่อยาก
ส่วนเหตุการณ์นี้ได้สิ่งที่อยากทำในอนาคตอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้ามีโอกาสเข้าไปเกี่ยวกับกฎหมายจราจรในไทย

ให้ทางม้าลายในประเทศไทยเป็นทางม้าลายจริง
คนขับรถจะต้องหยุดให้คนข้ามจริง
เหมือนมีการอ้างถึงเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่น
เขาบอกที่ญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนี้เลย
ที่ทำให้อนาคตคนดีจะต้องเสียไปจากอุบัติเหตุบนท้องถนน
ทั้งที่เราข้ามในทางที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ใครที่กล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์วันนั้นได้เนี่ย
ก็อยากให้ส่งหลักฐานตรงนี้ให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ว่าเป็นรถคันไหนเหตุการณ์เป็นอะไรยังไงเนี่ยนะ